คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยเมื่อวานนี้
เป็นพระครูปีนเสาสื่อสาร
อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมที่พุทธมนตรสายสาม
คือได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่สิบเอ็ดโมง

จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมดูเวลาหกโมงเจ็ดนาที

ตอนนี้เลยนะยังไม่ลงมาเลยนะคะ

ก็นั่นน่ะสิผ่านมาประมาณสักสิบแปด สิบเก้าจะชั่วโมงแล้วนะคะ
ก็พระครูประหลัดธีรธนัชชาธนัทนฤทาเมตธรรมโม
ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตี
ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนยอดเสาสื่อสารความสูงของเสาสื่อสารเนี่ยนะคะ

ใช่แล้วก็เสาสื่อสารนี้อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตี
ถนนพุทธมนตรสายสามซอยยี่สิบสองเขตทวีวัฒนา
อย่างที่บอกว่าได้รับแจ้งประมาณสิบเอ็ดโมง

ปีนเข้าไปตั้งแต่ขึ้นไปตั้งแต่เก้าโมงเมื่อวานนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็กลัวนะครับและอีกอย่างคืออากาศมันร้อน

ถ้าจะเป็นลมเป็นแรงแล้วเดี๋ยวตกลงมานะฮะ
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะพยายามเจรจาให้ลงมาหลายต่อหลายรอบ

พระครูประหลัดธีระปีนเสาสื่อสารร้างเนี่ยความสูง หกสิบ เมตร
อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแล้วมีไม้กระดานที่คุณผู้ชมเห็น
รวมถึงมีเครื่องอัฐบริขารมีอุปกรณ์เซฟตี้ด้วยนะ
เป็นสายเหมือนกับสายรัดของเจ้าหน้าที่เอาไว้โรยตัวเอาขึ้นไปด้วย

ใช่ค่ะเหมือนกับเตรียมการเอาไว้อยู่แล้ว
เสาสูงหกสิบเมตรก็จริงแต่ว่าท่านขึ้นไปสูงประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าขอพบเจ้าหน้าที่ธนาคาร
จะขอเจรจาเรื่องที่ดินสำนักปฏิบัติธรรมที่ถูกธนาคารยึด

คือสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตีตั้งอยู่บนพื้นที่รีสอร์ทเก่า
ประมาณห้าไร่ติดหนี้ธนาคาร
ก็เลยปล่อยลกร้างไปประมาณสิบปี
ทีนี้ปี ห้าห้า ค่ะ พระครูประหลัดธีระเนี่ยเข้ามาสร้างสำนักปฏิบัติธรรม
แล้วก็มีการนิมนต์พระส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเชื้อสายกัมพูชา
สลับสับเปลี่ยนเข้ามาจำวัดจนธนาคารเข้ามาเจรจา
บอกว่าขอให้ย้ายออกเจรจากลายเกลี่ยกันอยู่หลายครั้งนะคะ
ในที่สุดธนาคารก็ฟ้องร้องและสารก็ตัดสินให้ออกจากพื้นที่
ก็เลยทำให้พระครูประหลัดธีระเกิดอาการเครียดมาก
เลยมาปีนเสาสื่อสารนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าเจรจาให้พระครูประหลัดลงจากเสาสื่อสาร
แต่ก็ไม่เป็นผลจนช่วงบ่ายโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
พระครูประหลัดเนี่ยโยนถุงลงมาที่พื้นแล้วในถุงนั้นเนี่ยนะ
มีกล้วยมีกระดาษเขียนข้อความด้วยลายมือของท่านเลย
ใจความก็คือ อาตมาขอขึ้นมาปฏิบัติธรรม สิบสาม วัน
ตั้งแต่วันนี้หมายถึง สิบเจ็ด พฤษภานะคะ
ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา
แล้วนอกจากนี้ก็มีการระบุถึงพวกปัญหาเรื่องของเงินค่าที่ดิน

ซึ่งเมื่อแรกเริ่มเจ้าภาพแจ้งความจำนงว่าจะถวายกระถิ่น

พระครูก็วางเงินเอาไว้ห้าแสนบาท
แต่ต่อมาเจ้าภาพถอนตัวกันหมดค่ะ
ดังนั้นก็เลยทำให้พระครูขึ้นมานั่งปฏิบัติธรรม

แล้วในจดหมายระบุด้วยบอกว่าขอให้คุณโยมทุกคนสบายใจได้
อย่างที่บอกว่าจะอยู่ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
แล้วตลอดทั้งคืนเนี่ยนะคะพระครูประหลัดเนี่ยจำวัดอยู่บนเสา
มีสายเป็นอุปกรณ์เซฟตี้รัดตัวคล้อง
เอาไว้อยู่กับเสาสื่อสารคือเหมือนกับกันไม่ให้ตกลงมา ครับ

แล้วก็ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทนัทพลจำบุญมา
รองผู้กำกับสนธรรมศาลา
ก็มีการนำกำลังตำรวจสนธรรมศาลาหลายฝ่าย

โดยทางด้านผู้กำกับก็เข้าเจรจา
ช่วงเช้านี้จะเจรจาอีกรอบหนึ่ง
รวมถึงจะมีการประชุมจะมีการวางแผน
เพื่อช่วยเหลือพระครูให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด
โดยสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เคยมีข่าว

เรื่องพิธีเผาศพไร้ญาติบนกองฟอนแล้วไม่ได้ใส่โลงศพ
แล้วชาวบ้านเขาก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่อุจจาตา
ก็เลยอยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ

โอ้โหแล้วนี่พระครูจะอยู่สิบสามวันจริงเหรอฮะ
ถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
วันนี้เพิ่งวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเองนะครับ

เชื่อว่าวันนี้ก็ต้องดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ในการที่จะเจรจากับพระครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ